รายเดอร์สาวนะฮะแล้วก็มีลูกติดสองคน
ปรากฏว่า สาม เดือนก่อนรู้จักกับรายเดอร์หนุ่มรุ่นน้อง
ฝ่ายชายก็มาจีบ หลังจากนั้นก็คบหากัน
หลังๆฝ่ายชายออกไลน์ทำร้ายร่างกายเธอหลายครั้ง
ยังไม่พอครับถ่ายคลิปขณะที่มีเพศสัมพันธ์กัน

วันที่เธอตัดสินใจว่าไม่ไปต่อแล้วขอเลิกกับผู้ชายคนนี้
ผู้ชายข่มขู่สารพัด แล้วก็ให้เธอมาหาอีกบังคับให้เธอมา ค่ะ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอแขนเกือบหักบีบคอจนเกือบหายใจไม่ออกนะฮะ
เธอขอให้คุณกันจอมพลังช่วยเพราะไม่รู้จะขอที่พึ่งจากใครแล้ว
ฝ่ายชายอ้างว่าเขานามสกุลใหญ่เขารู้จักกับคนใหญ่คนโต
มินและคุณผู้ชมครับ เธอไม่กล้าบอกเรื่องนี้ให้ลูกได้รู้นะลูกสองคนนะเจ็ดขวบคนหนึ่งสิบสี่ขวบอีกคนหนึ่ง
สุดท้ายตัดสินใจขอเปิดหน้าสู้ครับ
ลูกบอกกับแม่ว่ายังไงรู้ไหมฮะ ค่ะ
แม่ไม่เป็นไรนะ แม่แค่ไปเจอกับคนที่ไม่ดี
ก่อนนั้นแม่กลัวสารพัดว่าจะบอกกับลูกยังไงดี
ไม่กล้าบอกลูกครับกลัว ลูกจะ เสียใจ หรือเปล่าอายหรือ เปล่า ตามโลกโซ เชียล ซึ่ง
ลูกบอกว่าไม่เป็นไรนะแม่แม่ไม่ผิดแม่ไม่ต้องอาย
คนที่อายคือคนที่ทำแม่แค่เจอคนไม่ดีแค่นั้นเอง

คุณกันจอมพลังพาผู้เสียหายสมมุติว่าชื่อคุณอ้อมนะครับ
เป็นรายเดอร์สาวอายุ ยี่สิบเก้า ปีไปพบตำรวจสนตลิ่งชัน
หลังเธอนั้นเคยแจ้งความว่าถูกแฟนนุ่มเป็นไรเดอร์หนุ่มรุ่นน้อง
คบหากันได้สามเดือนทำร้ายร่างกายสารพัดตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา
เอาหมวกกันน็อกฟาดหน้าบีบคอเตะต่อยทุบตีเธอหลายครั้ง
ฝ่ายชายแอบถ่ายคลิปเธอขณะมีเพศสัมพันธ์
ถ้าหากว่าเธอไม่ยอมไปหา เธอแจ้งความและขอเลิกครับ ชีวิต
ปรากฏว่าฝ่ายชายใช้แอคเคาท์ปลอมสร้างแอคเคาท์ขึ้นมา
ส่งแชทมาหาเธอสารพัดครับ
ต้องการให้เธอกลับไปหาเขาอีกครั้ง
เธอต้องจำใจไปหาฝ่ายชายอีกรอบ
ต้องการให้ฝ่ายชายลบคลิปเพราะเขาขู่จะปล่อยคลิปจะแชร์คลิป
ถ้าไม่ไปจะแชร์คลิปจะปล่อยให้หมดเลย
พอไปถึงจริงเนี่ยก็ถูกทำร้ายร่างกายอีก
และถูกพยายามจะขืนใจด้วยครับ
คือครั้งล่าสุดเธอบอกว่าฉันไม่ไปหาเธอแล้ว
ฝ่ายชายบอกมาเถอะไม่ทำอะไรแล้วแน่นอนไม่ทำอีกแล้ว
อยากจะมาเจอกันเฉยแต่พอไปก็ถูกทำร้ายอีก
อย่างที่บอกจนแขนเกือบหักบีบคอจนเกือบหายใจไม่ออก

บาดเจ็บถูกขังไว้ในบ้าน
ตุลาคมฝ่ายชายให้เธอไปเก็บของ
หลอกว่าจะไม่ทำร้ายแล้วก็โดนทำร้ายอีกเหมือนเคย
รอบนี้ก็เจอหนักมากฮะทำร้ายจนน่วมไปทั้งตัว
เลือดออกจมูกเลือดออกปากขังเธอเอาไว้อีกครับ
เธอตัดสินใจใช้ขวดแก้วตีหัวตัวเองให้แตก
เขาเลยยอมปล่อย เพราะคิดว่า
คือ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะหนักขึ้นแล้วก็รุนแรงขึ้นกว่าเดิม
สุดท้ายฝ่ายชายปล่อยคลิปของเธอ
เมื่อสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลังจากที่เรานำเสนอข่าวเรื่องนี้ไปเมื่อ สาม พฤศจิกายน
บอกว่านำคลิปที่มีเซ็กกันไปขายได้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
เขาบอกด้วยนะครับบอกว่า
ชิวๆอะนะข้อความข้างล่างครับ
เธอเลยแปลกใจมากว่า นี่คือผู้ชายคนที่เคยมาจีบเธอ อยู่ด้วย
ผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะ และนอกจากนี้ยังบอกด้วยนะครับ
ว่าปล่อยไปหลายกลุ่มด้วยนะไปไล่ดูเอา ยังไม่หมดฮะ
มีแชทขู่ให้ถอนแจ้งความไม่อย่างนั้นขู่ว่าจะยิงลูกของเธอเธอมีลูก
ยังเล็กอยู่เลยฮะสองขวบเอ่อสองคน สิบกว่าขวบคนหนึ่งเจ็ดขวบอีกคนหนึ่ง
แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าคิดว่ากูติดคุกออกมาจะไม่ตามแก้แค้นเหรอ
ติดไม่กี่ปีนะคิดเอาดีๆก็แล้วกันมึงไม่รักตัวเองก็รักลูกไว้
แล้วขู่ว่าน้าของเธอจะต้องรับเคราะห์แทนนี่คือข้อความแชทที่ข่มขู่ฮะ
ซึ่งเป็นข้อห้ามนะครับ เพื่อต้องการจะบีบให้เธอเนี่ยถูกแบนงาน
เธอก็ต้องไปชี้แจงว่าเธอไม่ได้ทำและทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลหลักฐานที่เธอรวบรวม
เพื่อจะขอแจ้งความเอาผิดและขอให้คุณกันจอมพลังนั้นช่วยตามความคืบหน้าทางคดีฮะ
ซึ่งถ้าเห็นในคลิปอะค่ะจริงซึ่งถ้าเห็นในคลิปก็จะเห็นว่าตาหนูบวม
ในขณะที่ในคลิปมีอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่ผิดปกติคือคนที่ลงค่ะ
คนที่ผิดธรรมชาติคือคนที่หลง
คือเขาไม่พอใจค่ะหนูจะกลับหนูหาวิธีทางกลับหนูตะโกนให้คนช่วย
แล้วเขาไม่พอใจที่หนูตะโกนให้คนช่วยเขายิ่งเราตะโกนมากเท่าไหร่เขายิ่งตีเราค่ะ
แล้วทุกครั้งเวลาที่เขาทำร้ายร่างกายเราอะ ที่เขาปล่อยให้เราออกมาคือ
เขาทำร้ายจนเห็นเลือดออกแล้วสาแก่ใจแล้วมั้งเขาเลยแบบปล่อยเรากลับ
เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย คือเมื่อไหร่ที่เห็นเลือดเขาก็จะปล่อยกลับ
บางคนอาจจะมีคำถามว่าอ้าวก็ถ้าเกิดว่าเขาโหดร้ายรุนแรงแบบนี้แล้วจะไปคบกับเขาทำไม
คุณผู้ชมครับจริงแล้วเธอบอกว่าตอนที่ฝ่ายชายเนี่ย
ซึ่งเป็นไรเดอร์หนุ่มรุ่นน้องเนี่ยทักแชทส่งข้อความมาพูดคุยทางโซเชียลผ่านทาง เฟซบุ๊ก เนี่ยนะฮะ
แรกเขาเป็นคนดีมากนะ ดีมากดูแลเอาใจใส่ ก็เลยคบหาเป็นแฟนกัน
ปรากฏว่า ช่วงที่เธอเมาไม่รู้เรื่องฝ่ายชายแอบถ่ายคลิปเป็นคลิปลับ
หลังจากนั้นสามเดือนผ่านไปเริ่มออกลายครับธาตุแท้เริ่มออกเวลาทะเลาะกัน
ฝ่ายชายอารมณ์รุนแรงเธอเคยถูกหมวกกันน็อกอะฝ่ายชายเอาหมวกกันน็อกมาฟาดหน้าเธอ
และชกเธอซ้ำเหตุผลตอนนั้นคือฝ่ายชายโมโหที่ชวนเธอกลับบ้านที่ต่างจังหวัดด้วย
แล้วฝ่ายหญิงไม่ไป ทำร้ายเธอหนักมากฮะ นี่นะครับ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยฝ่ายชายพยายามส่งข้อความมาข่มขู่
แล้วบอกด้วยว่า เขานามสกุลดังจะทำอะไรก็ได้ จนเธอกลัวมากนะครับ
เพราะว่าฝั่งฝ่ายชายเนี่ยอ้างว่านามสกุลดังรู้จักกับคนใหญ่คนโตด้วย
แล้วที่ห่วงมากที่สุดก็คือลูกทั้งสองคนน่ะยังเล็กอยู่เลย
ตอนแรกไม่กล้าบอกลูกไม่อยากให้ลูกรู้กลัวจะเป็นข่าวเดี๋ยวลูกจะอายหรือเปล่า
บอกลูกไปแล้วลูก ปลอบ ใจแม่ครับ เดี๋ยวลองฟังนะฮะว่า ลูกบอกเธอว่ายังไง เติมแล้ว ก็ มีการไปปล่อย ตามโลก ซึ่ง
ซึ่งลูกหนูเจ็ดขวบหนูเป็นแม่คนนะคะถ้าหนูไม่ออกมาปกป้องลูก
แล้วลูกชายหนูบอกว่าคนที่ผิดอะคือเขาเขาต้องอายไม่ใช่แม่อายแม่สู้ไปเลย
วันนี้ไม่มีคำว่ากลัวแล้วครับขอเปิดหน้าสู้ทวงคืนความเป็นธรรมครับ
กำลังใจจากลูกคำปลอบใจจากลูก

คนที่อายคือคนที่ทำแม่แค่เจอคนไม่ดีแค่นั้นเอง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณกันจอมพลังบอกว่า
พาผู้เสียหายมาตามความคืบหน้าทางคดี

นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
และให้ตรวจสอบได้ว่าที่ฝ่ายชายอ้างนามสกุลดัง

นะ นี่เพิ่งคบกันได้เพียงแค่ สาม เดือน นะครับ สุดท้าย รวมไปถึงคนที่ก่อเหตุ นำคลิปอนาจารไปเผยแพร่
แล้วบอกว่าขายได้หมื่นสองชิวอะ
อันนี้จะเข้าข่ายความผิดกฎหมายหนักขึ้นได้อีกไหม
คุณกันเลยบอกว่าต้องให้ ตำรวจตรวจสอบอย่าง ละเอียดครับ ไม่ พอใจผู้หญิงเขาอยากจะเลิกแล้วล่ะครับเขาเลิกแล้วล่ะอยากจะเลิก ข้อความแชทที่มันส่งไปข่มขู่ผู้หญิงนะบอกว่าถ้ามึงไม่ถอนแจ้งความนะกูติดคุกไปกูติดไม่กี่ปีหรอก เดี๋ยวกูมึงคิดเหรอว่ากูจะไม่ออกมาล้างแค้นมึงกับล้างแค้นลูก ลูกเขาเจ็ดขวบนะ นะกับสิบสี่นะเป็นคนนามสกุลใหญ่ ผมบอกเลยนะครับ
ขังไม่มีใครใหญ่กว่าโรงการอ้าง ว่าขายคลิปไปแล้ว ขายคลิปน้องเนี่ยไปแล้วได้เงินตั้งหมื่นสอง
เดี๋ยวมาดูไอ้ส่วนนี้เนี่ยมันจะเข้าค้ามนุษย์ไหม

ไปขายคลิปได้หมื่นสองจะ เข้า ข่าย ค้ามนุษย์หรือเปล่าข้อความแชทที่ มันส่ง ไปข่มขู่ ผู้หญิง

ลิ่งชันบอกว่าได้สอบปากคำและพาผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย
รวมทั้งจะเร่งเก็บรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยส่วนกรณีผู้เสียหายมาแจ้งความเอาไว้เรื่องทำร้ายร่างกายก่อนหน้านี้
สอบปากคำไปแล้วให้ผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย

และจะเร่งเก็บหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อออกหมายจับผู้ต้องหา
ส่วนที่มาแจ้งความเรื่องพรบคอมในวันนี้เนี่ยจะเร่งสอบปากคำให้แล้วเสร็จ
ส่วนที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเป็นคนนามสกุลใหญ่คนรู้จักคนใหญ่คนโตนั้น

ต่อให้นามสกุลใหญ่แค่ไหนรู้จักคนใหญ่คนโตหรือเปล่านั้น
ถ้าทำผิดกฎหมายก็ต้องรับโทษครับ
และที่ผู้เสียหายบอกว่าอดีตแฟนนำคลิปไปขาย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั้น
ทางตำรวจจะสอบปากคำและดูข้อกฎหมายด้วยว่าเข้าข่ายค้ามนุษย์หรือเปล่า
นอกจากนี้ให้ไปตรวจสอบทางสื่อโซเชียลด้วยครับ
ว่าผู้ต้องหามีการโพสต์เรื่องอาวุธปืนเถื่อน
ตามที่ผู้เสียหายกล่าวหาอีกหรือไม่
หากพบหลักฐานความผิดก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ